ไปขึ้นรถเมย์กันเพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนรถเมย์
รถเมษายยี่สิบเจ็ดผู้ชายทำร้ายผู้หญิงที่นั่งอยู่บนรถเมย์
ทั้งตบทั้งชกหน้าเธอนะฮะแล้วก็หนีลงรถเมย์ไป
สาเหตุบอกว่าที่ทำแบบนั้นก็เพราะว่า เข่าของผู้หญิง ไปดันเบาะที่เขานั่งอยู่
โอ้โห แค่นี้ทำไมไม่บอกกันดีๆล่ะคะ เออ
นั่นน่ะสิปุ้ยเหตุเกิดขึ้นกับนางสาวสลัญญาพรวิชัยกุลเธอเป็นนางแบบนะ
เป็นนางแบบอายุ ยี่สิบแปด ปี ซึ่งขณะนี้เนี่ยเธอไปพักอยู่ที่บ้านแม่ที่ย่านมีนบุรีนะครับ
โดยเจ้าตัวเล่าให้ฟังบอกว่าสองทุ่มสิบห้านะขึ้นรถเมษายยี่สิบเจ็ดจากฝั่งตรงข้ามเดอะมอลล์บางกะปิ
บนถนนเสรีไทยชายคนที่นั่งอยู่เบาะหน้าลุกขึ้นมาแล้วหันมาตบเธอครั้งหนึ่ง
แล้วก็พูดว่าเข่ามึงโดนเบาะกูอะ จากนั้นก็ต่อยหน้าเธอไม่ยั้งเลย
หูฟังเอ่ยแว่นตาเอ่ยโทรศัพท์ร่วงตกพื้นเสียหาย
นี่คือภาพจำลองขณะที่ผู้โดยสารคนอื่นอื่น
รวมถึงกระเป๋ารถเมย์แล้วก็คนขับไม่มีใครช่วยอะไรเธอ
ทั้งที่เธอเนี่ยตะโกนขอความช่วยเหลืออยู่หลายครั้ง
พอชายคนนั้นก่อเหตุเสร็จก็วิ่งหนีลงจากรถไป
เธอรีบโทรแจ้งตำรวจครับขอให้รถเมย์หยุดก่อนหยุดก่อนนะฮะ

แต่ก็ไม่ได้รับความร่วมมือในตอนนั้น ส่วนชายคนก่อเหตุมีลักษณะผิวคล้ำผอม ค่ะ
อายุประมาณสามสิบปีแล้วเธอก็บอกว่า
ไม่ได้ดูมีลักษณะจะผิดปกติหรือจะเหมือนคนเมาอะไรเลยนะ
คือเราเราไม่ได้สู้อะไรเลยนะ ซึ่งเราไม่ได้มีปากเสียงไม่ได้มีการทะเลาะวิวาท
คือแบบหลายคนแบบเข้าใจว่าเราแบบไปแบบเหมือนพูดจาไม่ดีใส่เขาหรือเปล่า
ซึ่งเหตุการณ์จริงคนที่อยู่ในเหตุการณ์จริงรู้ว่าอยู่ดีเขามาทำร้ายร่างกายเรา
มันคือแบบนี้จริงมันคือตอนนี้สังคมมันเป็นแบบนี้จริง
งงตรงที่ว่าไม่มีใครแจ้งความเลยเหรอ
คือหนูต้องพอหนูโดนซ้อมเสร็จหนูต้องมาทำทุกอย่างเอง
ทีมข่าวไปตามหารถเมคันที่เกิดเหตุครับ
มันเป็นรถเมมินิบัสสีส้ม
คันนี้นะฮะสายยี่สิบเจ็ดนะครับ
สอบถามพนักงานเก็บค่าโดยสารเล่าบอกว่า
ตอนเกิดเหตุเธอกำลังเรียกผู้โดยสารขึ้นรถนะฮะ
พอได้ยินเสียงร้องช่วยด้วยช่วยด้วยก็หันไปดู
แล้วมีพี่รอปภคนหนึ่งก็เป็นผู้โดยสารอยู่บนรถนะ

ก็ช่วยกันแยกชายคนนั้นออกมา
ระหว่างนั้นคนก่อเหตุข่มขู่ว่า
ยุ่งเหรอยุ่งเดี๋ยวยิงให้ไส้แตกเลย

แล้วก็ก่อเหตุคนก่อเหตุก็วิ่งหนีลงรถไป
ยืนยันว่าไม่มีใครเพิกเฉยหรือว่าตั้งใจจะไม่ช่วยหรอก
แต่พี่พนักงานคนเก็บสตังค์

ตัวเธอเองก็ไม่รู้ว่าชายคนนั้นจะกล้าทำถึงขนาดนี้
เพราะจริงแล้วก็แต่งตัวดูภูมิฐานอยู่นะ

แล้วก็ฝากขอโทษผู้เสียหายด้วยที่ดูแลไม่ทั่วถึง
ด้านพนักงานขับรถบ้าง
เฉลียวงามเยี่ยมท่านอายุห้าสิบสามปีท่านนี้
ยืนยันว่าหลังเกิดเรื่องก็จอดรถ
รอตำรวจอยู่นานกว่ายี่สิบนาทีนะ
แต่เนื่องจากมันยังมีผู้โดยสารค้างอยู่ไงติดอยู่ไง
จึงทำให้ญาติช่วยดูแล
ขอให้ญาติช่วยดูแลผู้เสียหาย
แล้วก็ออกไปส่งผู้โดยสารคนอื่นก่อน
เพราะว่ายังอยู่บนรถเยอะพอสมควร
หลังเกิดเหตุผู้เสียหายไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะครับ
แล้วก็เข้าแจ้งความที่สนบางชัน
ซึ่งตำรวจอยู่ระหว่างแกะรอยแล้วก็ติดตามหาตัวผู้ก่อเหตุ
โอ้โหถ้าเป็นเฉพาะเท่าที่ผู้หญิงคนนี้เล่า
ทำไมถึงต้องทำกันขนาดนี้
แค่เข่าไปโดนเบาะเนี่ยนะคะ